สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
วันนี้มาอัพข่าวเด็ดนะคะมาอัปเดตข่าวบันเทิงค่ะ
กับเด็กหญิงเรือนขวัญค่ะแล้วก็เด็กหญิงเชอรี่นะคะ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะวันนี้เรามาอ่านข่าวบันเทิงกันแบบวันเด็ก
ค่ะ ย้อน ก็นิดนึงนิดนึง หน้า จะล้ำไปไกลแล้ว
แต่ว่าเมื่อครู่เปิดรายการมาด้วยความน่ารักสดใสของเด็กในวงการบันเทิงค่ะ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเด็กในวงการบันเทิงในวันนี้
วันหน้าเนี่ยอาจจะเป็นซุปตาในวันหน้าก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปนะคะเมื่อก่อนหน้านี้คือเป็นภาพลูกคนดาราทั้งหลาย
และในวันนี้วันเด็กต้องบอกว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้ค่ะเด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคงนะคะ
อย่างที่เห็นไปว่าน้องหนูซุปตาตัวจิ๋วเนี่ยเดี๋ยวโตขึ้นไปก็จะเป็นซุปตาในวันข้างหน้า
ถูกต้อง แต่ว่าวันเด็กในปีนี้ยังมีอีกหลายพื้นที่นะคุณที่เด็กเนี่ยไม่ได้ไปร่วมฉลองวันเด็ก
เพราะว่าเกิดอุทธกภัยน้ำท่วมที่ภาคใต้ดังนั้นดาราคนบันเทิงทั้งหลายค่ะ
แล้วเขานำปิ๊กออกมาขายเนี่ยก็อย่างเช่นเป็นรูปตัวพีค่ะ
ซึ่งสี่หนุ่มปั๊บโอมกาแล้วก็ฮั่งค่ะตั้งใจทำขึ้นมาจำหน่ายเพื่อนำรายได้
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้ค่ะ
โดยมีทั้งหมดนะคะ หนึ่งพัน อันเท่านั้น จำหน่ายในราคาอันละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนไม่กี่นาทีก็สามารถขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ทำเอาหลายคนที่พลาดนะคะเสียดายไปตามๆกันเลยค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะก็จะนำรายได้ทั้งหมดนั้นโดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ
ส่งต่อไปยังสภากาชาติไทยค่ะเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันสักหน่อยละกันค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้อะไรบ้านเราก็ช่วยกันหมดทุกอย่างไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรครับ
ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นแบบว่า ในส่วนของนักดนตรีเองหรือว่าในส่วนของทางโทรทัศน์ทั่วไปทุกคนแบบช่วยกันหมดครับ
แล้วก็ดีใจที่เหมือนแบบเราสื่อสารออกไปแล้วทุกคนแบบเห็นแล้วก็เป็นเรื่องดีด้วย
น้อยครับวันนี้รู้สึกว่าน้อยครับแต่ว่าจริงก็ยังมีอีกเล็กน้อยครับ
คือก็ไม่คิดว่าเขาจะช่วยกันเยอะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่แบบมาช่วยกันร่วมช่วยกัน
แล้วก็ดีใจแทนชาวใต้นะครับคนไทยทุกคนก็ส่งกำลังใจให้นะครับ
อยากให้ พี่น้องชาวใต้นะครับ มีกำลังใจแล้วก็ขอให้กลับมาสู่ ภาวะปกติ โดยเร็วครับ
เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจค่ะในฐานะศิลปินก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ก็มาเปิดหมวกแล้วก็ร้องเพลงเพื่อนำรายได้นะคะให้สภากาชาติไทย
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้เช่นเดียวกันค่ะ